เชื่อเรื่องผีกระสือไหมคะ
คือผีกระสือเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน
ทำเป็นละครทำเป็นภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่อง
เมื่อปีที่แล้วยังเพิ่งมีหนังเกี่ยวกับกระสือเลย
แปลว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยเรื่องไร้สาระหรือเปล่า

แต่คนในพื้นที่เขาบอกว่าเขาเห็นจริง

ที่บ้านใหม่สัมพันตาตำบลวังตะเคียน

ติถึงขั้นเอาเนื้อหมูสดไป

จะได้ถ่ายติดว่าเออมีกระสือจริงหรือไม่จริง

ไปกลางคืนนะแถวป่าแถวนี้นะ

แต่อยู่ทั้งคืนก็เจอแต่ยุงฮะ อ่า ก็เลยกลับก่อน
คราวนี้ แต่ชาวบ้านเขายืนยันว่าเขาเจอจริงไงเพราะเขาถ่ายภาพได้
เราก็เลยอยากรู้ค่ะว่าตกลงแล้วมีจริงไหมเราก็เลยบอกไม่เป็นไรติพักก่อน
ติไปทำเรื่องอื่นที่น่ากลัวกว่านี้ก็เลยส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
เปลี่ยนคนบ้างเหรอ เปลี่ยนคนค่ะเผื่อติอาจจะไม่ถูกกับกระสือ
กระสือก็เลยไม่ออกมาให้เห็นครับเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์ไป
ไปที่บ้านใหม่สัมพันตาค่ะไปพิสูจน์เรื่องลี้ลับอีกรอบหนึ่ง
ครับไปคุยกับนายสุทัศน์ขนทรัพย์อายุห้าสิบสาม
เขายืนยันว่าเขาเจอดวงไฟคล้ายกับกระสือจริง
เมื่อประมาณสองสามปีก่อนช่วงหัวค่ำฝนตกหนักกบร้องเสียงดัง
ก็เลยออกไปส่องกบคนเดียวในป่า ห่างจากบ้านไปสักประมาณ สองสาม กิโลค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยแถวบ้านมีแต่ป่าคนน้อยมาก
ไม่มีแสงไฟเยอะเหมือนปัจจุบันนี้เมื่อสองสามปีก่อนนะคะ
พอดึกปุ๊บกำลังส่องกบอยู่เห็นว่ามีกบเขียดนอนตายอยู่เป็นแถวเลย
ตามทางที่กำลังเดินไปอะครับ
คุณผู้ชมแค่กบเขียดนอนตายอยู่เป็นแถวเนี่ยเขาก็ตกใจแล้ว
เงยหน้าขึ้นมาเห็นดวงไฟสีส้ม สว่างวาบเลยนะคะ ลอยนิ่งอยู่
ตอนนั้นตัวนายสุทัศน์บอกว่าไม่กลัวแค่สงสัยว่าคือแสงอะไร
ก็เดินตามแสง แสงก็ลอยหนี จนตีสอง แสงก็เหมือนกับทำให้นายสุทัศน์หลงทาง
หาทางกลับบ้านไม่ได้เลยนะคะอืมเดินตามแสงดวงไฟอันนี้จนหลงทางอะ
เดินวนอยู่ตรงที่หากบเขียดอะวนจนถึงหกโมงเช้าอะเชื่อไหม

นายสุทัศน์ก็เลยบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นแสงกระสือมาทำให้หลงทางค่ะ จะออกสีแดงๆม่วงๆหน่อย มันก็ไม่แดงเท่าไหร่จากชมพูก็ไม่ใช่ชมพู มันลอยนำหน้าเราไปอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นแสงอะไร ก็ปล่อยมันไป ที่ว่าเออนึกว่าคนเขามาส่องกบด้วยกัน
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับชาวบ้านอีกคนนึงนะคะชื่อว่านายเสวยม่วงงามอายุหกสิบสามปี
เขาบอกว่าเขาก็เคยเห็นค่ะดวงไฟสีเป็นแดงแดงนะคะ
ขนาดไม่ใหญ่มากลอยเหนือพื้นดินอยู่ประมาณสักสองครั้งได้
สักช่วงสามสิบปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้วนานมากนะ
สมัยนั้นเขาบอกเขายังหนุ่มหนุ่มอยู่เลยนะตอนนี้เขาหกสิบห้า
แต่ก่อนเมื่อสามสิบปีก่อนเขาเคยเห็นแต่ปัจจุบันนี้ไม่เคยเห็นแล้ว ครับ
ตอนนั้นก็แอบคิดว่าดวงไฟที่เห็นน่าจะเป็นกระสือ
แต่ปัจจุบันนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนอะบ้านคนก็เยอะแสงไฟก็เยอะก็เลยไม่เห็นอีกเลย
เหมือนกันไม่รู้มันเป็นแสงอะไรก็ไม่รู้เห็นเป็นแดงๆนะแสงแดงอะ ก็มันมองก็ รู้สึกว่าจะไกลว่าไกลก็ ไม่ไกลอะ แต่เห็นอยู่ แต่ไม่เห็นเป็นตัว มันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ย
จะเป็นอย่างนี้เห็นนานหรือยังโอ้นานแล้วเห็นนานแล้วทุกวันนี้ไม่เคยเห็นหรอกครับ
เราก็เลยไปคุยกับผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะคะ
ไปคุยกับนายทองไถ่อายุเจ็ดสิบแปดแล้วอะค่ะ
คุณตาทองไถ่ก็บอกว่าเรื่องของกระสือคุณตาเชื่อ
เพราะโบราณเขาเล่ากันว่ามีจริง
แต่ที่มีจริงและเคยเห็นก็คือว่านเป้าหรือว่านโพงหรือผีโพงค่ะครับ
โพงคล้ายกับผีกระสือ
แต่ผีโพงเนี่ยหรือว่านเป้าว่านโพงจะลักษณะเหมือนเป็นต้นว่าน
แต่เป็นว่านที่มีความพิเศษต้องเลี้ยงด้วยวิชาอาคม
จะมีกบเขียดเนี่ยเป็นอาหารของว่านโพงหรือว่านเป้าหรือผีโพงเนี่ยค่ะ
ถ้าเลี้ยงดีจะเสริมบุญบารมี ถ้าเลี้ยงไม่ดีจะกินคนเลี้ยง
คือฆ่าคนเลี้ยงเลยอะค่ะครับตกดึกว่านนี้จะออกหากิน
กบกินเขียดค่ะครับการกินเนี่ยจะเป็นเหมือนหน้าคน
คือเป็นว่านปกติปลูกไว้จะเป็นพืชใช่ไหมคะ
แต่พอกลางคืนลอยออกมากินขบกินเขียดจะกลายเป็นหน้าคนและหน้าเหมือนกับคนเลี้ยง
เลี้ยงหน้ายังไงลอยไปหน้าอย่างนั้นครับแต่ดวงตาจะเป็นแสงสีส้ม
ร่องลอยอยู่ในอากาศแล้วก็ไปกินกบกินเขียดอยู่ในป่าอยู่ในทุ่งอะค่ะ
ไกลจะคล้ายกับกระสือเพราะมีไฟด้วยแล้วก็มีคล้ายกับหน้าคนด้วย
แต่ไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายคนกินอิ่มกลับไป
แต่ถ้าคนเลี้ยงว่านตายว่านเป้าว่านโพงหรือผีโพงเนี่ยนะคะ
ก็จะสืบทอดไปยังทายาท ไปยังลูกหรือคนในครอบครัวก็ต้องเลี้ยงต่อนะคะ
ต้องเลี้ยงต่อกันต่อต่อไปเป็นทอดอะค่ะ
แสงมันจะอยู่ที่ตา มันจะอยู่ที่ตา
พอสงัดเงียบมันก็จะออกไปหากิน มันก็จะเอาหน้าคนที่เรียนนี่แหละ คนที่ปลูกนี่แหละ
ไปแรก ถ้านายปลูกก็คือเอาหน้านายนี่แหละ เอาที่หน้าคนเรียนนี่แหละออกไป
แต่ว่าคนเรียนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวบางที อาจจะนอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านแต่ว่าเวลาเขาไปหากิน เขาก็จะเอาคนนี้ละคนที่เรียนนี่ละ เอาหน้าออกไปแลกเขาว่า
ก็ได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเก็บภาพช่วงกลางคืนมาให้ดู
รอดูหน่อยซิว่าจะเห็นผีกระสือหรือเห็นผีโพงไหมอันนี้เป็นภาพช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
อันนี้คือมืดแบบนี้เลยนะคะคือคุณผู้ชมอาจจะมองยากหน่อยเพราะมันมืดแบบนี้จริง
นี่ก็มีต้นไม้วางเวงเนี่ยค่ะครับ
ชาวบ้านเองก็บางคนก็เชื่อ

หลายคนบอกว่าก็รอพิสูจน์เพิ่มเติม

หมอปลาจะไปพรุ่งนี้

ชาวบ้านก็เลยบอกว่างั้นรอหมอปลาไปพิสูจน์

เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตามไปให้